คุณผู้ชมคะมีชาวบ้านในหมู่บ้านเอื้ออาทรที่ปากเกร็ด
เขาบอกว่าทนไม่ไหวแล้วจริงเดือดร้อนหนักมาก
อยู่ดีนะคะมีคนเอาปัสสาวะใส่ถุง แล้วโยนลงมา
แล้วเขาบอกว่าทำแบบนี้ทุกวันทำแบบนี้มาหลายเดือนมาก
แล้วมันเหม็นมากแล้วจะทำยังไงดี
นี่คือปัญหาที่เขาบอกว่าเขาจะทำยังไงดี
นี่คือถุงปัสสาวะไม่ใช่น้ำอื่นใดที่มีสีเหลือง

ไม่เข้าใจไม่แน่ใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ
ในกลุ่มกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดค่ะ
เขาบอกว่าดูสิคะดูความมักง่ายของคน
โยนถุงปัสสาวะลงมาแต่เขาใช้คำแบบพื้นหน่อยนะ

โยนถุงปัสสาวะลงมาเนี่ยแล้วเขาก็ย้ำว่ามันคือปัสสาวะจริง
แล้วคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาเดือดร้อน

นี่ค่ะ เขาบอกว่าแจ้งไปแล้วแจ้งคนมีอำนาจไปแล้ว

โยนลงมาดูสิมันไปเกี่ยวกับต้นไม้บ้าง
ไปเกี่ยวกับก๊อกน้ำบ้างอะไรบ้าง

หมู่บ้านเอื้ออาทรหนึ่งตำบลปากเกร็ด
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
นางปริชาติผู้มาเกลียวอายุสี่สิบแปดปีเป็นแม่ค้าขายอาหารค่ะ
บอกว่าฉันเองนี่แหละเป็นคนโพสต์เรื่องนี้นะคะ
เธอก็บอกว่าก็ดูสิถุงปัสสาวะถูกโยนลงมาแบบนี้
ครึ่งปีแล้วค่ะเธอยืนยันว่าครึ่งปีจริง
เธอเองกับชาวบ้านที่อยู่ตรงนี้เดือดร้อนกันไปหมด
เพราะมันไม่รู้ของใครก็ต้องมานั่งเก็บกวาดทำความสะอาดทุกวัน
กลิ่นมันเหม็นมากนะคะที่ผ่านมาแจ้งทางนิติไปแล้ว

จากตอนแรกนะคะมีแค่บริเวณเดียวอะนะจุดเดียว
หลังมันไปทั่วเลยไอ้ถุงปัสสาวะเนี่ย
บอกว่าคือตอนนี้ไม่อยากจะกล่าวหาใคร
เพราะยังไม่เห็นกับตาเต็มว่าใครโยนถุงปัสสาวะลงมา
แต่ขอเตือนเลยว่าอย่าทำแบบนี้อีก
คนที่เขาอยู่ด้านล่างเนี่ยเขาเดือดร้อนนะคะ
ทีมข่าวก็ไปถามผู้จัดการนิติบุคคลค่ะ
เขาก็บอกว่าคือจริงแล้วรู้แล้ว
รู้แล้วว่าใครโยนถุงปัสสาวะลงมา
เป็นผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง
เคยไปคุยแล้วหลายรอบแต่เจ้าตัวไม่ยอมรับ

แล้วชายสูงอายุคนนี้เขานอนอยู่ที่ทางเดินนอกห้องด้วย
คาดว่าพอปัสสาวะใส่ถุงเสร็จโยนลงมาเลย
แล้วตัวเองก็นอนอยู่หน้าห้องอย่างนี้ค่ะ
นิติบุคคลบอกว่าเดี๋ยวจะไปคุยอีก
เดี๋ยวจะไปเตือนเดี๋ยวจะไปบอกอีกว่าอย่าทำแบบนี้
แต่เบื้องต้นเขายืนยันว่าไปคุยแล้วไปเตือนแล้ว

ก็ไม่รู้ว่าชายสูงอายุคนนี้อยู่กับใคร

เดินหน้าห้องแล้วโยนถุงปัสสาวะลงมาแบบนี้ไม่ได้
คือพออยู่ร่วมกันในพื้นที่ใกล้เคียงกัน